เหตุการณ์หนึ่งก่อนฮะเป็นเหตุการณ์ชนสนั่นสั่นบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครชมด้วยตาท่านครับ
อันนี้มุมหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวจะมีอีกมุมหนึ่ง
อีกมุมหนึ่งก็จะเห็นว่ามีรถฟอร์จูเนอร์เขาขับมา
อันนี้มุมเนี่ยอันนี้มุมแรกเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยครับ
เห็นไหมนี่เหตุการณ์หนึ่งรถฟอร์จูเนอร์เขาขับมาตามทางปกติแต่ฝั่งนู้นเนี่ย

ชนจนกระทั่งฟอร์จูเนอร์เนี่ยถอยหลังไปเลย
เหตุการณ์นี้ต้นเรื่องมาจากกระบะดำเดี๋ยวได้เห็นฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นถนนสายบ้านแพ้วคลองตัน
ไม่ใช่คลองตันกรุงเทพนะเป็นคลองตันสมุทรสาครครับ
กำลังจะพาครอบครัวมีสี่คนในรถกำลังจะเดินทางไปฉีดวัคซีน
ที่โรงพยาบาลในจังหวัดนครปฐมมาด้วยกันสี่คน
ปรากฏว่าเห็นขับมาเห็นคาตาทั้งสี่คนแปดตาเห็นคาตาเลยว่ากระบะดำ
เขากินเลนมาพอกินเลนมาชนตกใจมาก
และในรถมีคุณแม่ของคุณรัฐศาสตร์อยู่ในรถด้วย

ส่วนมอเตอร์ไซค์ที่โดนชนเหมือนกันเป็นสองแม่ลูกฮะ
ข้อดีที่ไม่ถึงขั้นชีวิตสองแม่ลูกขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วโดนชน
จากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยคนที่เป็นลูกเนี่ยแขนเหมือนจะหัก
หรือว่าช้ำไม่รู้ฮะตอนนี้แขนบวมเลยครับ
ส่วนรถต้นเหตุกระบะดำคนขับเป็นผู้หญิงเจ็บขาขวา
แต่ยังให้ปากคำเนี่ยแบบงงอยู่ฮะถามทำไมไม่ขับตรง

ไปหาหมอก่อนรักษาเนื้อรักษาตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่อยมาให้ตำรวจสอบปากคำอีกทีเพราะว่าตอนนี้

แล้วก็เรื่องของข้อกล่าวหาได้ง่ายอยู่แล้วครับ ค่ะ